ไปดูว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีสเต็ปเทพอะไรบ้างในสเต็ปลูกเทพค่ะ
ลีลาไหนจะเด็ดสเต็ปไหนจะโดนกันบ้าง

ลูกนี้ภูมิทรัพย์ได้บอลจ่ายคืนให้บรรหาร
บรรหารใจออกข้างให้สามารถการพักดี
สามารถยกบอลข้ามมาสวยในจังหวะยิงฉีดยาลูกนี้เกือบไปเหมือนกัน
เต็ปต่อมาที่สนามเทศบาลปลายบางของทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
เปิดรังรับการมาเยือนของทีมโต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
จังหวะนี้วิสรุธให้บอลเร็วมาถึงสุธิพร
สุทธิพรพลิกบอลหมุนตัวหลบแล้วจ่ายบอลยาวให้นาที
นาทียิงชนเสาเต็มๆไปเลยค่ะ
สเต็ปที่ สาม เป็นการพบกันระหว่าง
ไรอันคลึงบอลรอเพื่อนก่อนจ่ายต่อมา
แต่โดนเทียโก้ตัดหน้าแย่งบอลไปได้
เทียโก้ล็อกเข้าขวาแล้วโยกมาซ้ายกระชากผ่านไปได้
แต่โดนอภิชัยสไลด์บอลออกไปจนได้
ลูกนี้ปัญญพลได้บอลมองหาเพื่อน

จับบอลกระชากออกขวา เจอขวางพลิกตัวกลับ